อย่างแรกที่สุดผมก็ต้องขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าวัตถุประสงค์ของการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้ประกอบด้วยกันสี่ข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งก็คือต้องการสร้างเครือข่าย
เครือข่ายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในต่างประเทศ
เครือข่ายระหว่างเรากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงต่างประเทศในหลาย ๆ รัฐบาล
เครือข่ายระหว่างพรรคอนาคตใหม่กับกลุ่ม ที่กลุ่มทางประชาสังคม ที่เชื่อและผลักดันในเรื่องสิทธิมนุษยชนและในเรื่องประชาธิปไตย
การมีเครือข่ายจะทำให้พวกเราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ในวันที่พวกเราเป็นรัฐบาล
ข้อที่สองก็คือเราไปเพื่อชี้แจงสถานการณ์การเมืองไทย ให้กับองค์กรและรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องที่สนใจเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยล่าสุด
ข้อที่สามก็คือ เราไปเพื่อศึกษาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง ในเชิงเศรษฐกิจและการเมือง ในสหภาพยุโรปและในสหรัฐอเมริกา
และสุดท้ายเราไปดูงานด้านการพัฒนาเมือง ว่าจะสามารถนำนวัตกรรมการพัฒนาเมืองใหม่ๆ กลับมาใช้ในประเทศไทยได้อย่างไรบ้าง
เพราะพรรคอนาคตใหม่ต้องการที่จะ ทำนโยบายการพัฒนาเมืองให้ดี เพื่อลงเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่จะมาถึง
ทุกท่านครับ ในการเดินทางของผมครั้งนี้ ผมไปพบองค์กรสิทธิมนุษยชน และองค์กรที่สนับสนุนประชาธิปไตยมาทั้งหมด เจ็ด องค์กรด้วยกัน
ผมไปพบเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลของกระทรวงต่างประเทศ สี่ ประเทศ และของสหภาพยุโรปรวมทั้งหมดเป็น ห้า ที่
ผมพบกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการด้านการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรของประเทศต่างๆ รวมด้วยกัน หก ท่าน
ในการเดินทางของผมครั้งนี้ ผมไปทั้งหมด ห้า เมืองด้วยกัน เมืองแรกที่ไปก็คือบรัสเซลส์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของสหภาพยุโรป เมืองที่สองคือเมืองเบอร์ลิน
ทุกท่านครับจากการไปเยือนกลุ่มองค์กรที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชน พบปะตัวแทนกระทรวงต่างประเทศ ตัวแทนรัฐบาล
สิ่งที่ผมได้กลับมาในครั้งนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากต่างประเทศ
เสียงสะท้อนจากผู้ที่ห่วงใยและสนใจสถานการณ์บ้านเมืองในประเทศไทย
อันดับที่หนึ่ง ทุกคนให้เสียงสะท้อนเหมือนกันหมด
ว่าอยากเห็นประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตย
อยากเห็นประเทศไทยที่นับถือในหลักการนิติรัฐ
นับถือในหลักการแห่งสิทธิมนุษยชนสากล
ทุกองค์กรทุกตัวแทนที่ผมไปพบ
อยากเห็นประเทศไทยเป็นผู้มีบทบาทนำ
เป็นผู้มีบทบาทอย่างแข็งขัน ใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่จะนำประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง
ที่จะนำหลักการสิทธิมนุษยชนให้ปักลากลึก
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้ได้
ทุกคนอยากเห็นประเทศไทยที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน
ในการช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย
แต่แก้ปัญหาในระดับภูมิภาค
แต่เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาในระดับโลก
อันดับที่สองที่ผมได้กลับมา
ก็คือการเข้าใจสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองในระดับโลกมากขึ้น
อังกฤษเองเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
ว่า อังกฤษกำลังจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ที่จะเข้ามาแทนคุณเทเรซาเมย์ซึ่งได้ประกาศลาออก
เพราะไม่สามารถทำดีล Brexit กับสหภาพยุโรปได้เป็นที่ประสบความสำเร็จ
และเป็นที่พอใจของสภา
สิ่งที่จะตามมาก็คือจะมีการ ก้าวขึ้นสู่นายกรัฐมนตรีของแคนดิเดตคนใหม่
ซึ่งคุณบอริสจอนสันก็เป็นคนที่ผลักดัน Brexit
มาอย่างยาวนานในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ในสหภาพยุโรปเองเราเห็นชัดถึงความกังวล
ในด้านการเสื่อมถอย ของ โลกเสรี
ระเบียบระบบโลกที่เกิดขึ้น
หลังจากการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน
ในยุโรปนะครับเราเห็นได้ชัดถึงความกังวลของยุโรป
ที่มิตรสหายอีกฝั่งหนึ่งของแอตแลนติกคือสหรัฐอเมริกา
มีนโยบายต่างประเทศที่เอาแน่เอานอนไม่ได้
ในขณะเดียวกันทางด้านพรมแดนตะวันออก
ของสหภาพยุโรปซึ่งติดกับรัสเซีย
ก็เจอกับรัสเซียที่ยุโรปถือว่า
มีลักษณะท่าทีคุกคามต่อระเบียบโลกเสรี
ในด้านตอนใต้ของยุโรปมีปัญหาในเรื่องความไม่มั่นคง
ของตะวันออกกลาง ดังนั้นยุโรปในตอนนี้
ต้องการมิตร ต้องการประเทศ
ที่เชื่อและยึดมั่นในหลักการเดียวกับยุโรป
ก็คือหลักการประชาธิปไตยและหลักการสิทธิมนุษยชน
ในสหรัฐอเมริกา สิ่งที่พูดกันถึงมากก็คือ
ซึ่งจะเป็นการเลือกตั้งในระดับมณฑลรัฐ
ไม่ใช่ระดับชาติและมีการพูดถึง
ที่จะเอาไว้ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี

ทุกท่านครับ นอกจากนี้
ผมยังได้ไปดูงานศึกษาด้านการดูเมือง

ซึ่งผมอยากจะโชว์ให้ทุกท่านดูนิดหนึ่ง

ว่าการจัดการเมืองในประเทศที่พัฒนาแล้ว
กับการจัดการเมืองในประเทศไทยต่างกันอย่างไร

เมืองที่ผมใช้เวลาในการศึกษาดูเมืองมากที่สุดในรอบนี้

ซึ่งผู้ว่า ลอนดอน

ผมอยากให้ดูนิดหนึ่งนี่คือเว็บไซต์ของ ผู้ว่าลอนดอน
อย่างเรื่องแรกสุดก็คือเรื่องความโปร่งใส

ยังมีให้ติดตามย้อนหลังได้ด้วยผ่านทางเว็บไซต์

นี่แสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสนี่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้ปัญหา
อันดับที่สองที่ผมอยากให้ดูทุกท่านครับ
วันนี้ปัญหาหนักที่สุดของคนลอนดอน คือปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย
คนลอนดอนไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ ซึ่งบ้านคือความมั่นคงในชีวิต
เมื่อประชาชนไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้ ก็ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงน้อยลง
สิ่งที่คุณซาดิก ข่านเข้ามาทำอย่างแรกในการเป็นผู้ว่าลอนดอน
เพื่อจะทำให้ราคาบ้านต่ำลง
ในเว็บไซต์ของผู้ว่าลอนดอน เราจะสามารถคลิกเข้าไปดูในทุกอำเภอของลอนดอนได้เลย
ว่าอำเภอไหนมีการสร้างบ้านเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อย่างในกรณีนี้นะครับที่เวสต์มินสเตอร์ จะมีรายงานให้เห็นชัดเลยว่าตั้งแต่ซาดิกขานเข้ามาแล้ว มีการผลักดันเรื่องการสร้างบ้านขึ้นในอำเภอเวสต์มินสเตอร์ หนึ่งพันสามร้อย นะครับกลับไปดูหน้าแผนที่ ซึ่งเราสามารถตรวจดูได้ทุกอำเภอที่อยู่ในลอนดอน ว่าแต่ละอำเภอนะครับมี
การพัฒนาเรื่องการสร้างบ้านขึ้นมากเท่าไหร่
อันดับที่สามที่ผมอยากให้เห็น นะครับ นอกจากนี้ก็คือเรื่องการพัฒนาเยาวชน
คุณซาดิกคานได้ออกกิจกรรมขึ้นมาหนึ่ง

หรือคนลอนดอนรุ่นเยาว์
แล้วให้คนลอนดอนที่เป็นคนลอนดอนรุ่มหนุ่มสาวเนี่ย
สามารถเสนอโครงการและเอางบประมาณตรงนี้ไปใช้ได้
เพื่อพัฒนาศักยภาพของคนรุ่นเยาว์ในชุมชนของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นการจัดแข่งขันฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬาไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ
ทุกท่านครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พวกเราไปดูงานมา
จะกลับมาอยู่ในนโยบายที่เราจะใช้ในการเลือกตั้งท้องถิ่น
จะอยู่ในนโยบายที่เราจะเอากลับมาสร้างเมืองของเรา
ไม่ใช่แค่กรุงเทพ แต่ทุกเมืองที่อนาคตใหม่จะส่งลงเลือกตั้งในระดับอบจ.
ทุกท่านครับ ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบเยอะ
แต่ผมอยากจะเห็นการนำเอามิติใหม่ๆของการพัฒนากลับเข้ามาสู่ประเทศไทย
ไม่อยากจะเปรียบเทียบเยอะถ้าทุกท่านมีเวลา
ลองเข้าไปดูเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานคร
แล้วเปรียบเทียบกับเว็บไซต์ของเอ่อ เมืองลอนดอนดู
แล้วทุกท่านจะเห็นถึงความแตกต่างที่เห็นได้ชัด
ผมมองไม่เห็นอุปสรรคผมมองไม่เห็นปัญหาอะไรเลยว่าทำไม
เราถึงจะก้าวเดินไปในการพัฒนาเมืองที่ดีอย่างลอนดอนไม่ได้
แค่เว็บไซต์อย่างเดียวน่าจะบอกถึงทิศทางการพัฒนาเมืองได้ชัด
เว็บไซต์ของลอนดอนเต็มไปด้วยผู้คน ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน
ทุกท่านครับนั่นก็คือทั้งหมดที่พวกเราเดินทางไปต่างประเทศมา
พูดกันถึงเศรษฐกิจการเมือง พูดถึงการพัฒนาเมือง
พูดกันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทย พูดกันถึงสถานการณ์การเมือง
เรื่องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ในระหว่างที่ผมไม่อยู่ทุกท่านครับ
มีการกล่าวหา มีข้อที่ ฝ่ายที่ไม่อยากเห็นพรรคอนาคตใหม่
เจริญเติบโตไปมากกว่านี้ พยายามที่จะโจมตีพรรคอนาคตใหม่
ด้วยข้อหาว่าผมหลบหนีบ้างล่ะ ผมต้องเรียนทุกท่านครับ
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วที่เราตัดสินใจตั้งพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมา
เรารู้อยู่แล้วว่าประเทศไทยในเวลานี้อยู่ในสถานการณ์การต่อสู้
สถานการณ์การต่อสู้ที่โจทย์ใหญ่ก็คืออำนาจในประเทศไทยเป็นของใคร
ซึ่งพรรคอนาคตใหม่เชื่อว่าอำนาจเป็นของประชาชน
และเรารู้อยู่แล้วว่าการต่อสู้เพื่อให้อำนาจกลับมาเป็นของประชาชน
เพื่อให้ประเทศไทยกลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้ง
หมายความว่าเราต้องชนกับอำนาจเผด็จการ
ที่ทุกวันนี้ได้แปลงร่าง กลายเป็นเผด็จการที่มีการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นเมื่อเราตั้งพรรคขึ้นมาเรารู้อยู่แล้ว
ว่าการโดนคดีการเล่นงานพวกเราด้วยคดีความต่างๆจะต้องเกิดขึ้น
ดังนั้น ผมและแกนนำพรรคท่านอื่นๆได้เตรียมใจมาพอสมควร
ไม่มีการหลบหนีเด็ดขาดครับผมยืนยัน
ข้อหาการหลบหนีนะครับเป็นเพียงข้อความที่ต้องการจะใช้โจมตีพรรคอนาคตใหม่
ผมยืนยันว่าผมและแก่นำพรรคคนอื่นๆมีความตั้งใจอย่างยิ่ง
มีความจริงใจเป็นอย่างยิ่งที่จะผลักดันประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้า
ให้กลับมาสู่ประชาธิปไตย โดยพร้อมที่จะเผชิญกับคดีความต่างๆ
พวกเราเตรียมใจมาแล้วสำหรับจุดนี้
ข้อที่สองครับทุกท่านครับ ข้อหาเรื่องการขายชาติ ทุกท่านครับ อย่างที่ผมเรียน
ไปแล้วนะครับว่า เมื่อตั้งใจเข้ามาทำงานการเมือง เลือกเส้นทางรัฐสภาเพื่อนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตย
เราต้องเผชิญ กับการกดดันในรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
รวมถึงข้อหาขายชาติด้วย ทุกท่านครับ
ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาพูดถึงคำนิยามของคำว่าชาติกัน
สำหรับพรรคอนาคตใหม่ชาติคือประชาชน สำหรับพรรคอนาคตใหม่ชาติไม่ใช่รัฐบาล
และที่สำคัญที่สุดชาติไม่ใช่ความมั่นคงของคอสช ไม่ใช่ความมั่นคงของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
สิ่งที่เราไปพบปะพูดคุยกับองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ รัฐบาลต่างๆนี้
เราพูดคุยกันถึง สถานการณ์การเมืองของประเทศไทยทำอย่างไรที่จะทำให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยอีกครั้ง
ดังนั้นผมเชื่อว่าด้วยเจตนาดีของเราไม่ได้มีความคิดที่จะทำลายชาติหรอกครับ
คนที่กล่าวหาแล้วว่าขายชาติต่างหาก ที่เป็นกลุ่มคนที่รับใช้เผด็จการ
คนที่รับใช้เผด็จการต่างหากที่ทำลายชาติที่ขายชาติ
พวกเรามีแต่ความจริงใจที่อยากจะพัฒนาประเทศไทยไปข้างหน้า
พวกเรามีแต่ความจริงใจที่อยากจะปลดปล่อยศักยภาพที่ถูกกดทับมานานของคนไทย
เพื่อให้ประเทศไทยทะยานไปข้างหน้าได้อย่างทัดเทียมกับโลกภายนอก
และทุกท่านครับ ผมคงจะจบ การชี้แจงถึงวัตถุวัตถุประสงค์
และสิ่งที่เราได้รับมาจากการเดินทาง ไปยุโรปและไปอเมริกาในครั้งนี้แต่เพียง